เรากลับไปในพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
คุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่นั่นนะคะก็ยังคงเกาะติดค่ะ
ความคืบหน้าความพยายามในการช่วยเหลือทั้งสิบสามคนเพื่อจะออกมาให้ได้นะคะ
ติดตามจากคุณวัชรีได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะจำวินาทีของเมื่อวานนี้ได้นะคะ
หลังจากที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะบอกว่าได้พบเด็กทั้งสิบสามคน
ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงแล้วนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้บรรยากาศด้านหลังของดิฉันนะคะ
เต็มไปด้วยสื่อมวลชนค่ะที่มาฟังคำแถลงข่าวของผู้ว่าราชการจังหวัด
วันนี้ค่ะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะมาดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้นะคะสื่อค่อนข้างที่จะบางตาค่ะมีอยู่ไม่กี่สำนัก
มานั่งรอฟังญาติค่ะหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ที่จะออกมาบริเวณตรงนี้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการค่ะ
ก็จะมีแค่วันละประมาณหนึ่งครั้งเท่านั้นแต่ก็ยังไม่กำหนดเวลาอย่างชัดเจนค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมคงจะจำวินาทีสำคัญได้ค่ะ
เพราะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็มาให้แถลงข่าวนะคะ
บอกว่าเมื่อประมาณสองทุ่มกว่าค่ะนักประดาน้ำจากอังกฤษพบเด็กทั้งสิบสามคนแล้วนะคะ
ที่บริเวณเนินนมจากพัทยาบีชมาสี่ร้อยเมตรค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ
ก็สิ้นสุดปฏิบัติการช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสามคน
ต่อมาวันนี้ค่ะก็คือปฏิบัติการกู้ภัยซึ่งครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ตลอดทั้งวันนะคะก็จะมีการเตรียมเคลียร์พื้นที่
บางส่วนก็ได้ปรับสภาพพื้นถนนเพื่อให้รถสัญจรได้อย่างสะดวกนะคะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ก็เดินทางเข้าออกบริเวณปากถ้ำได้อย่างสะดวกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะนอกจากมีการปรับถนนแล้วนะคะ
ทางด้านของนายเสริมสกุลคล้ายแก้วนะคะผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ
ก็วันนี้ค่ะก็ได้เดินทางมาเยี่ยมทีมงานนะคะที่ร่วมกันปฏิบัติงานด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าได้มาช่วยงานตั้งแต่ช่วงที่ทราบข่าวค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้นะคะภารกิจช่วงแรกเนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วค่ะ
จากนี้ก็ยังคงดำเนิน การทำงานต่อไปค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังคงต้อง
น้ำยังคงต้องใช้กระแสไฟฟ้าแล้วก็หน้าที่หลักค่ะก็คือสนับสนุน
ให้หน่วยซิลนะคะได้ใช้กระแสไฟฟ้าเข้าไปบริเวณด้านใน
แล้วก็ประสานงานกับหน่วยซิลหากอยากได้ไฟฟ้าเพิ่มก็จะดำเนินการให้ทันทีค่ะ
ส่วนอุปสรรคช่วงที่ผ่านมานะคะก็คือภัยจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ
เพราะว่าจะต้องสูบน้ำแข่งกับฝนที่ตกลงมาและการสูบน้ำภายในถ้ำก็จะต้องใช้ จะต้องใช้
สายไฟชนิดพิเศษเพราะว่าป้องกันสายไฟฟ้ารั่วนั่นเองค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ
หากสามารถเด็กทั้งสิบสามคนออกมาได้แล้วก็จะต้องลื้อถอนอุปกรณ์ให้เหมือนเดิม
เพื่อให้ถ้ำหลวงกลับไปอยู่ในสภาพเดิมค่ะแต่ว่าหากทางอุทยานอยากได้แสงสว่างหรือไฟฟ้าเพิ่ม
ก็จะดำเนินการให้ทันทีค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันค่ะ
ภารกิจต่อไปนี้ก็คือภารกิจที่ไม่ไม่ง่ายนักนะครับการที่นำน้องน้องออกมาเอ่อ
หน้าที่หลักของเราคือสนับสนุนเรื่องของการสูบน้ำ
รวมทั้งเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างที่จำเป็นนะครับ อันนี้เราทำงานประสานงานกับหน่วยซีลอย่างใกล้ชิดนะครับว่า
จะให้เราดำเนินการอย่างไรตอนนี้เราลากสายเอ่อ
ติดตั้งอุปกรณ์เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับที่บริเวณโถงกลาง
ถ้าจะให้เราลากต่อไปหรือว่าให้เราเดินเครื่องสูบน้ำเมื่อไหร่นะครับ
เราพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่นะครับเราก็คาดว่าทุกอย่างก็น่าจะจบลงในเวลาสั้นนะครับ
น้องน้องจะได้ออกมาอย่างปลอดภัยนะครับถึงว่าหลังจากนำน้องออกมาปลอดภัยแล้วนะครับ
เราก็คงจะมีการลื้อถอนที่จะเก็บระบบให้กลับคืนสู่ธรรมชาติ
ปกติตามเดิมนะครับอาจจะมีการประสานกับหน่วยอุทยานแห่งชาติว่า
อาจจะต้องการไฟฟ้าต้องการแสงสว่างไว้ในระดับไหน
เราก็พร้อมจะติดตั้งไว้คือจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ
นั้นไฟฟ้าภูมิภาคก็พร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องของแสงสว่างในเรื่องของไฟฟ้าในอนาคตต่อไปนะครับ
ด้านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามที่เรือก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้เด็กทุกคนสบายดีค่ะ
มีหน่วยซิลดูแลเป็นเพื่อนเจ็ดคนมีแพทย์หนึ่งคนพยาบาลเวชศาสตร์อีกหนึ่งคนค่ะ
แล้วก็มีอาหาร power gel ให้ทาน เป็นอาหารอ่อนย่อยง่ายค่ะ แล้วก็ให้เกลือแร่ แล้วก็มีคาร์บอนซับสารพิษด้วยนะคะ
ย้ำค่ะว่าไม่ต้องกังวลหากเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถนำเด็กออกมาได้เมื่อไหร่ก็จะสามารถนำออกมาได้ทันทีนะคะ
แล้วก็ย้ำว่าทุกคนเนี่ยจะต้องปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะต้องมีการซักซ้อมเพื่อให้มั่นใจว่าเด็กเนี่ยจะต้องออกปลอดภัยถึงจะนำออกมาได้
แล้วก็ที่มีกระแสข่าวว่าเด็กจะต้องมีการเรียนดำน้ำอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิถีทางนะคะที่จะทำให้เด็กได้ออกมาค่ะ
แล้วก็คืนนี้เจ้าหน้าที่ก็น่าจะติดตั้งสายโทรศัพท์นะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยได้คุยกับคุณแม่ด้วยค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีการสูบน้ำออกจากถ้ำทั้งบริเวณปากถ้ำแล้วก็ท้ายถ้ำ
ทำให้หลายพื้นที่นะคะที่บริเวณน้ำเนี่ยถูกน้ำท่วมล่าสุดทางจังหวัดเชียงรายได้ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติเพิ่มแล้วสิบตำบลเป็นบริเวณถ้ำทรายทองนะคะ
โดยมีพื้นที่รับน้ำค่ะกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ประชาชนกว่า สองร้อย ครัวเรือนก็ได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะก็เมื่อคืนนะคะก็มีทีมงานที่ไปเก็บนกรังนกนางแอ่นนะคะที่เกาะลิบงจังหวัดตรังเนี่ยได้เดินทางมาถึงค่ะแล้วก็วันนี้เมื่อกี้ได้ไปสอบถามนะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ปฏิบัติภารกิจนะคะรอดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการปฏิบัติภารกิจที่ไหนเพราะว่าคนที่เดินทางมาก็จะมีความเชี่ยวชาญในการ ไปขึ้นไปบริเวณถ้ำนะคะเพราะว่าเขามีอาชีพที่จะเก็บ
รังนกนางแอ่นโดยเขาบอกว่า อาชีพของเขาเนี่ยนะคะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากเลยค่ะมีแค่เชือกกับไฟฉายถ้าเขาเจอโพรงที่จะสามารถนำเด็กออกมาได้ก็จะสามารถนำเด็กออกมาได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องนำออกจากบริเวณปากถ้ำซึ่งหนทางนี้นะคะก็จะทำให้เด็กเนี่ยบอบช้ำได้น้อยที่สุดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะต้องมีการหารือกับเจ้าหน้าที่ทหารอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ที่วัดถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ ค่ะขอบคุณคุณวัชรีดวง ใสด้วยนะคะทีมข่าวของเรายังอยู่ที่นั่นต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมก็จนกว่าจะพาทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำได้อะค่ะ ครับ อืม